ที่จังหวัดกระบี่นะคะคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าถูกพระล่วงละเมิดทางเพศ
ขณะที่คุณยายเนี่ยเดินทางไปเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานอยู่ที่ข้างวัดนะคะ
พฤติการของพระก็คือใช้มีดจี้จี้คุณยายไปที่กุฏิ

พอเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณด้วยนะ
กล่าวขอบคุณคุณยายแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งพระรูปนี้มาอยู่ที่วัดแห่งนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเอง
แล้วก็มาก่อเหตุก่อนหน้านี้ก็มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการเป็นพระสงฆ์
ก็คือดื่มเหล้าเมาพระในวัดเนี่ยก็พยายามไล่ออกไป
แต่ก็ไม่ไปจนมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพคลองท่อมเข้าไปตรวจสอบในกุฏิหลังหนึ่งนะคะ
ที่เข้าไปตรวจสอบเพราะว่าคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีคนหนึ่ง
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนบอกว่าถูกพระ
อายุน่าจะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ใช้มีดพระจี้บังคับเข้าไปในกุฏิ
ละเมิดทางเพศจนสำเร็จความไคร่นะคะ
จากการตรวจสอบภายในกุฏิที่เกิดเหตุพบว่าประตูด้านหน้าเปิดทิ้งไว้
ภายในห้องมีขวดเหล้าด้วยหนึ่งขวด
อาวุธมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มกางเกงยีนหนึ่งตัว

คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีผู้เสียหายให้ปากคำกับตำรวจ
บอกว่าตัวเองอาศัยอยู่กับสามีเป็นผู้พิการก็คือหูหนวก
ก่อนเกิดเหตุเข้าไปเก็บมะม่วงหิมพานอยู่ข้างวัดค่ะ
ห่างจากบ้านสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง

บอกว่าคุณยายก็บอกว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะ

แม้คุณยายจะพยายามขัดขืนต่อสู้แต่บอกว่าแก่กว่าเนอะ
สู้แรงพระไม่ไหวจริงนะคะถูกพระล่วงละเมิดทางเพศหนึ่งครั้ง
จากนั้นหลังจากที่พระก่อเหตุแล้วกล่าวขอบคุณคุณยายด้วยแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
คุณยายก็เลยออกมาขอความช่วยเหลือจากพระในวัดแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ให้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลคลองท่อมไปเอาผลตรวจร่างกาย
ซึ่งผลการตรวจร่างกายออกมาแล้วเรียบร้อยคุณยายมีร่องรอยการถูกข่มขืนจริงนะคะ
ขณะที่พระอารีศรีชูเป็นพระลูกวัดเปิดเผยว่า
รู้สึกไม่สบายใจเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งพระที่ก่อเหตุมาขออาศัยอยู่ในวัดแห่งนี้สิบวันเท่านั้นเอง
โดยที่ยังไม่ได้แจ้งให้พระผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่บ้านทราบเลย
สังเกตเหมือนกันเห็นว่ามีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้า
พอเมาเสร็จแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่ภายในวัด
พระอารีเองเคยไล่ให้ออกไปจากวัดหลายครั้ง
แต่พระรูปนี้ก็ไม่ยอมกระทั่งมาก่อเหตุขึ้นนะคะ
ฟังเสียงพระอารีหน่อยค่ะ ร้านนี้มีพฤติกรรมกินเหล้ากินอะไรไหม นั่นน่ะเหล้ามันก็กินเหล้า
ถ้าไม่ได้ตัวได้มาไม่เห็นเมาเย่แต่อันนี้บอกแล้วว่ากินเหล้าบอกไปไปไปผ่อนผ่อนเลยอาตมาไปนั้นก่อนจริงไม่อยากเล่นได้วันเลยมันจะตามตามมันเล่นนี่ตั้งแต่ว่าบอกไปผ่อนนี้สักทีไปไปนะ
นี้นะคะเจ้าหน้าที่ทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ชื่อว่าพระทองหล่อธิระสุโธ
หรือว่านายทองหล่อทวีบุตรอายุสี่สิบปี
เป็นชาวกาญจนบุรี
นี่คือบัตรประจำตัวของพระ
นี่นะคะที่ระบุว่ายังเป็นพระแต่หลังจากนี้ไม่น่าได้เป็นแล้วนะ
นะคะใครที่อยู่พื้นที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
เห็นบุคคลที่มีหน้าตาลักษณะแบบนี้อาจจะไม่สวมผ้าเหลือง
ถ้าเห็นแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนเองก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
อนุมัติศาลออกหมายจับคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้น่าจะได้ตัวนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเห็น
ก็เห็นหน้าชัดเจนนะคะในหนังสือสุทธิ
ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วก็แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจได้นะคะ